เอาอย่างนี้เห็นตรงนั้นเขาหยอกกันดิฉันก็มีคู่นี้เขาหยอกกันเหมือนกัน

หยอกกันกระนุ่งกระนิ่งมุ้งมิ้ง
เห็นแบบนี้แล้วก็น่าเนอะ

ให้เธอมันคือนางแม
วยั่วสวัสด เธอมันคือปีศาจเซ็กซี่ โอ้โหเปี้ยเปี้ยคุณชนะ จังหวะเปี้ยเปี้ยเนี่ย คือนี่นี่นี่

เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร

ป๊ะเนี่ยเออแป๊ะ เป็นการให้จังหวะ
เป็นการให้จังหวะเพลงใช่ไหม ใช่
แต่สงสารคุณผู้หญิงอะเขากำลังแต่งหน้าเห็นไหม เอ้า

คุณเห็นหน้าเขาเขาหันหลัง

นี่ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงรู้ใจผู้หญิง

แต่เราเราแค่เห็นลักษณะแบบนี้แล้วสังเกต

ผู้ชายชอบแบบเป็นคนสังเกตอย่างนี้ดีเนอะ